นายสุพศยศสิงห์คำผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นประธานแถลงข่าวจัดงานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ ยี่สิบแปด
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดนัดชุมชนข้างศาลากลางจังหวัด
ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ชมการแสดงของเด็กนักเรียนสิงห์บุรีชุดคนจริงบางระจัน
ภายในงานแบ่งออกเป็น แปด โซน เช่น โซนเวทีกลางแจ้งจะมีการแสดงพื้นบ้าน ศิลปินที่มีชื่อเสียง
โซนจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีเมืองสิงห์บุรี มีสินค้ามาจำหน่าย หนึ่งร้อยสิบ ร้าน ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สอง มกราคม